นี้กันหน่อยนะคะใครที่คิดอยากจะเล่นพนันนิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่รู้แหละว่าจุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนแต่ส่วนใหญ่จุดจบอยู่ในคุกนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นสิงพนันออนไลน์คนนึงไม่รู้หรอกว่าเงินมันขาดมือหรืออะไรยังไง
ไปฆ่าปาดคอวินมอเตอร์ไซค์ชิงทรัพย์เขาอะค่ะ
ขโมยมอเตอร์ไซค์เขาไปด้วยนะคะ
ล่าสุดตำรวจจับตัวได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตรงนี้คือถนนเรียบคลองเชียงรากน้อยนะคะ
ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เป็นจังหวะขี่หนีแล้วแล้วมอเตอร์ไซค์ที่ขี่อยู่นั่นของคนตายนะคะ
คือก่อนที่จะขี่หนีมาเป็นภาพนี้เนี่ย
ไปเอามีดปาดคอนายสันทิติวัยยี่สิบแปดปีจนเสียชีวิตนะคะ

หาหลักฐานไล่ดูภาพกล้องวงจรปิด
ทั้งก่อนและหลังตามเส้นทางที่ผู้ตายขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ประเด็นคือสองคนนี้มาเจอกันได้ไงรู้ไหมคะ
คนก่อเหตุคนร้ายเป็นลูกค้ามาขอขึ้นวิน
คนตายก็ขี่ไปส่งแล้วสุดท้ายไปฆ่าเขาแล้วขโมยรถมอเตอร์ไซค์เขาไปด้วย
เบื้องต้นตำรวจรู้ชื่อแล้วว่าคนก่อเหตุคนนี้ผู้ชายคนนี้
ชื่อยุทธนาตุลตุ่นทิพย์อายุ สามสิบหก ปี เป็นชาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
นี่นี่เห็นไหม คนก่อเหตุซ้อนท้ายคนตาย
คือเป็นลูกค้าเขาแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นฆาตกร
ตำรวจรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดธัญบุรีออกหมายจับเลยนะคะ
ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยกระทำทารุณโหดร้าย
ทรัพย์โดยมีอาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ตำรวจไปตามจับตัวยุทธนาได้ในห้างสรรพสินค้าที่พระนครศรีอยุธยา
จากปฐุมนะไปจับได้ที่อายุทยานะคะ
ยุทธนารับสารภาพเลยว่าตั้งใจฆ่าชิงทรัพย์
แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ที่ขโมยเข้ามาเนี่ย
ไปจำนำแล้วถามว่าแล้วอยู่อยู่ไปฆ่าเขาทำไม
คุณก็ขอเขาขึ้นวินไปดีแล้วคุณไปฆ่าเขาได้ยังไง
เขาบอกว่าก็คนตายไม่ยอมขี่ไปตามเส้นทางที่เขาบอก

พอก่อเหตุเสร็จก็เอามอเตอร์ไซค์ไปจำนำที่รู้จักกันผ่านทางสื่อออนไลน์
พอนัดหมายรับรถกันที่ราชบุรีได้เงินมาเจ็ดพันบาท
ก็ฝากไว้ในบัญชีส่วนหนึ่งเอามาใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่ง

ส่วนชุดที่ใส่ในวันก่อเหตุเนี่ยเอาไปทิ้งไว้ในถังขยะที่ห้องน้ำ
ห้างย่านรังสิตแล้วก็หนีไปกบดานอยู่อายุทยา

ตำรวจไปไล่ตามมาหมดเลยนะคะกางเกงยีนขายาวรองเท้าแตะ
มือถือเงินสดสามพันสองร้อยบาท
คือบอกว่าไปทิ้งไว้ที่ไหนตำรวจไปตามเก็บมาหมดเลยค่ะ
ผู้กำกับการสพคลองหลวงบอกว่า
ประสานงานทุกภาคส่วนเลยหลังจากเกิดเหตุ

หาหลักฐานติดตามตัวแล้วก็เลยสามารถจับคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว
เหตุการณ์เกิดเมื่อวานจับได้แล้ววันนี้
แต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมดค่ะ
เราพยายามรวบพยาหลักฐานอยู่นะครับเพื่อที่จะได้ดำเนิน
ดีในส่วนนี้นะครับว่า ให้ให้ข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏว่าจริงแล้วเนี่ย สาเหตุในครั้งนี้เกิดจากอะไรกันแน่
ถ้าเป็นเรื่องของประวัติคดีอาชญากรรมไม่มี
แต่จากแนวทางสืบสวนเนี่ย
ก็อาจจะมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นการพนันออนไลน์
เมืองต้นตำรวจก็ยึดหลักฐานที่เป็นของกลางทั้งหมดแล้วนะคะ
แล้วก็นำตัวนายุทธนาและทรัพย์สินที่ได้ทั้งหมดเนี่ย
ส่งพนักงานสอบสวนสพคลองหลวงดำเนินคดีตามกฎหมาย
คือที่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมด
เพราะว่าเขามีประวัติเล่นพนันออนไลน์